เด็กคนนี้เขาไหมอายุม๕
หลังเลิกเรียนก็ไปหารายได้เสริม
ไปรับนมเปรี้ยวมาขายตามสี่แยก
ปัจจุบันนี้นะเราขับรถไปทั้งกรุงเทพต่างจังหวัดนะ

ให้คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาซื้อ

คนในรถกระบะรับนมไปแล้วแต่ไม่ยอมจ่ายเงิน
ไม่ยอมจ่ายเงินขับรถออกไปเลยครับ
พอตามไปจับได้เขาบอกว่าอ๋อขอโทษผมลืม
ผมลืมอันนี้วงจรปิดเห็นไหมกระบะคันนี้
น้องวิ่งตามน้องวิ่งตามแต่ไฟเขียวไง
กระบะเอาไปแล้วไปแล้วเงินไม่ยอมจ่ายนะครับ
น้องให้นมเปรี้ยวเขาไปแล้วนะครับ
อันนี้คือที่บริเวณสี่แยกเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
น้องคนนี้ชื่อว่าน้องพัทรชัยครับก็ยืนขายนมเปรี้ยวอยู่ตามสี่แยก
ระหว่างนั้นเนี่ยตอนที่ซื้อกันมันไฟแดง
พอยื่นนมเปรี้ยวให้ปุ๊บไฟเขียวรถออกตัวไปน้องวิ่งตาม
แต่รถคันนั้นก็ไปแล้วครับ
คนกับรถนะฮะคนก็วิ่งตามไม่ทันน้องพยายามวิ่งแล้วครับ

มีพลเมืองดีเขาเห็นเขาขี่รถมาให้น้องซ้อนท้าย
รถจักรยานยนต์ไปตามสี่ห้ากิโลก็ไม่ทันเห็นไหม
น้องวิ่งอยู่ครับแล้วมีคนขี่รถมาให้น้องซ้อนท้าย
ไม่ทันเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นของสิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
น้องพัฒนาชัยเนี่ยนะอายุสิบหกปีตอนนี้เรียนชั้นมห้าเขาบอกว่า
หลังเลิกเรียนผมก็ไปรับนมเปรี้ยวมาแล้วก็มาขายตามสี่แยก
หาเงินช่วยครอบครัวนี่หน้าของน้องชื่นชมนะครับ
แต่คนขับรถคันนั้นพอรับนมเปรี้ยวไปหนึ่งชุดราคาหนึ่งร้อยบาท
ไม่ยอมจ่ายขับรถไปเลยผมก็ต้องวิ่งตามครับ
ผมยื่นไปแล้วก็เขาจะเอานมอะครับเขาเปิดกระจกมา
เขาแบบเอาชุดนี้ชุดหนึ่งครับผมก็พอหยิบไป
ก็บอกหนึ่งร้อยบาทแล้วคราวนี้เขาก็ไฟไฟเขียวพอดีครับ

ตอนแรกชะลอเหมือนเขาจะชะลอวิ่งตามเขาแต่เขาไม่จอดครับเขาก็เลยตรงไปฝั่งนู้นเลย
ก๊อฟตอนแรกพี่ก็จะคิดแบบโลกสวยซะหน่อยก็คืออาจจะหยิบพอดีแล้วไฟเขียว
ไฟเขียวก็เลยออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาจอดรถเอาตังค์ให้น้อง
อันนี้พี่คิดโลกสวยไปใช่ไหม โลกสวยไปครับเพราะว่าเขาไปแล้วฮะ นะครับ โอ้โห
จริง นะฮะแต่สุดท้ายนะฮะตำรวจเขาได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนอะ
ทะเบียนรถด้วย นะฮะตำรวจสภ.ครับ ห้วยใหญ่ครับติดตามรถคันนี้ได้
อยู่ในพื้นที่ตำบลเขาไม้แก้วคนขับชื่อว่าในเกริกอายุหกสิบแปดปี
เป็นอาชีพรับซื้อของเก่าทีมแรกเจ้าตัวไม่ยอมรับนะค่ะ
ไม่ยอมรับว่ารับของเข้ามาไม่ยอมจ่ายเงินตำรวจดูภาพวงจรปิด
อ่า ใช่รถคุณไหม คุณซื้อของเขาไหม นายเกริกอ๋อเออเออผมผมขอโทษครับ
ผมลืมจ่ายเงินให้น้องเขา ไม่ได้หวังว่าจะเบี้ยวอะไรหรอกนะ อืม

น้องเข้าไปนะฮะเพราะวันนั้นเขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนขับเองนะแต่ลูกน้องเป็นคนขับ
ก็มอบเงินให้น้องค่านมหนึ่งร้อยแต่ว่าให้น้องไปสามร้อยนะส่วนน้องเองก็ไม่เป็นไรครับคุณลุงผมไม่ติดใจก็เข้าใจกันนะเขาก็บอกว่าดีใจนะที่คุณลุงอะยังกลับมาชดใช้แล้วก็จ่ายเงินให้

ขอบคุณคุณลุงที่ยอมชดใช้เงินให้ไป